บันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
มีหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ
ข่าวคราวของเหล็กไหลที่เชื่อมโยงกันกับความศรัทธาของประชาชนนะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นจากกระแสความนิยมของประชาชน

ไทยรัฐทีวีจึงสืบสาวราวเรื่อง
และเปิดโปงขบวนการของเหล็กไหลให้เป็นที่รู้จักของสังคม
ติดตามเบื้องหลังของการเปิดโปงข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้พร้อมกันครับ
เหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์จากตำนานความเชื่อสู่ช่องทางหาผลประโยชน์ของมิจฉาชีพ
ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีเปิดประเด็นเรื่องนี้จากคำร้องเรียน
ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของกลุ่มพระวัดคีรีวงศ์ธรรมารามในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ว่าแอบอ้างเป็นผู้วิเศษสามารถประกอบพิธีกรรมอัญเชิญวัตถุที่เรียกว่าเหล็กไหลได้
คิดค่าบายสีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสน
ทีมข่าวเดินทางไปยังวัดคีรีวงศ์ธรรมารามตามคำเชิญของพระเติมทรัพย์จิตพันโตเจ้าอาวาส
เพื่อพิสูจน์พิธีกรรมอัญเชิญเหล็กไหลถึงสามถ้ำคือถ้ำเขาหลักไก่ถ้ำเขากุลและถ้ำเขาพระอินทร์
แต่การบันทึกภาพห้ามใช้แสงไฟให้อาศัยแสงสว่างจากเทียนเท่านั้น
มีเจ้าภาพและนักแสวงหาจำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธี
โดยพระเจ้าพิธีกรรมสวดภาษาบาลีหยุดสลับเป็นภาษาไทย
เมื่อถึงบทสวดช่วงที่นัดหมายก็มีวัตถุที่อ้างว่าเป็นเหล็กไหลหลากหลายชนิด
ร่วงมาบนผ้าขาวราวปฏิหาร
วันรุ่งขึ้นในช่วงกลางวันทีมข่าวเดินทางกลับไปยังถ้ำเขากุลอีกครั้ง
ซึ่งพระเติมทรัพย์อ้างว่ามีข้าราชการระดับสูงของจังหวัดเดินทางเข้ามาทำพิธีหลายครั้ง
และเป็นถ้ำเดียวกับที่มีการร้องเรียน
เมื่อเข้าไปถึงทีมข่าวมองขึ้นไปด้านบนเพดานแต่ไม่พบว่ามีแสงสว่างลอดลงมาได้
แต่เมื่อลองยืนจากมุมต่างๆของถ้ำมองขึ้นไปด้านบนอีกครั้งกลับพบมีแสงลอดลงมา
จึงส่งอีกทีมขึ้นไปด้านบน ใช้เวลาค้นหาบริเวณที่ตรงกับช่องที่มีแสงลอดลงมาด้านล่างอยู่นาน จึงพบ

ทีมข่าวพบกับหลักฐานสำคัญคือเศษวัตถุที่อ้างว่าเป็นเหล็กไหลตกอยู่
พร้อมถุงพลาสติกบอกขนาดของวัตถุชนิดต่างๆ
จึงจำลองพิธีกรรมอัญเชิญเหล็กไหลสิ่งของเล็กใหญ่ที่พกติดตัว
ถูกหย่อนลงใส่ผ้าขาวด้านล่าง ตอบสมมุติฐานที่ได้ตั้งไว้
ไม่มีอิทธิฤทธิ์หรือปฏิหารใด
พิธีกรรมเสกเหล็กไหลเป็นเพียงมายากลที่ใช้แสวงหาผลประโยชน์
บนความเชื่อของประชาชนเท่านั้น
และภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นการจำลองขึ้นมาของทีมข่าว
โดยใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เพื่อให้เห็นถึงกรรมวิธี
กลุ่มมิจฉาชีพใช้ตบตาผู้หลงเชื่อ
เหล็กไหลยังคงเป็นธาตุกายสิทธิ์ในความเชื่อของผู้ที่ศรัทธา
แต่ในทางพระพุทธศาสนาเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอาจินไตย
หรือสิ่งที่ไม่ควรคิดหาคำตอบและไม่ควรยุ่งเกี่ยว
และนี่ก็เป็นข่าวเจาะลึกของกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวี
ที่ถูกบันทึกไว้ในบันทึกไทยเดือนสิงหาคมปี สองพัน